เรื่องนี้เป็นเรื่องที่บ้านใกล้เรือนเคียงออกมาร้องเรียนค่ะ
บอกว่าช่วยดูแลหน่อยนะคะเอ่ออาม่าท่านหนึ่งค่ะ
อายุเจ็ดสิบหกปีนะคะปรากฏว่าอาม่าท่านนี้เนี่ย
เอากระป๋องนะคะต้องขออนุญาตเป็นกระป๋องปัสสาวะกับอุจจาระ
เทราดประตูเหล็กหน้าร้านเขาอะค่ะ เนี่ยนะ
นี่ ภาพจากกล้อง วงจรปิดเนี่ยก็ทำให้เห็นเลยว่า โอ้โ ห
ตอนกลางคืนอาม่าทำอะไร นะคะคุณรุจีนะคะ ครับ
หรือเจ๊เล็กอายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะ
เป็นร้านเครื่องเสียงอยู่แถวถนนติวานนท์
บอกอาม่าบ้านอยู่ตรงนี้แหละแต่ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ
คนแถวเนี้ยโดนตลอดเลยนะคะก่อนหน้านี้ตรงนี้มีรถซ่อม
จนเจ้าของร้านต้องย้ายไปเปิดที่อื่นพอเธอมาเปิดร้าน
ก็เจอแบบเดียวกันเลยค่ะโดนด่าทอเอาเศษอาหารเศษขยะ
มาเททิ้งหน้าร้านก็ยังไม่เอาเรื่องอะไรเพราะ ลูกมาขอโทษครับ
แต่ครั้งนี้ไม่ไหวจริงๆอะเพราะว่ากลิ่นมันเหม็นตลด
อบอวนไปหมดเลยเอามาเทหน้าร้านทุกวันก็เครียดมากนะคะ
สุดท้ายทนไม่ไหวนะพี่เขาไปแจ้งความแล้วไปคุยกับลูกของอาม่า
ลูกก็บอกว่าไม่รู้จะห้ามยังไงนะคะที่บ้านก็ปวดหัวเหมือนกัน
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเอาอาม่าไปรักษาได้ทางบ้านก็ยินดีให้รับตัวไปนะคะ
เจ๊เล็กเนี่ยนะคะปิดท้ายบอกว่าถ้าอาม่าป่วย
ก็อยากให้หน่วยงานช่วยรับไปดูแลรักษาคนอื่นจะได้ไม่เดือดร้อนค่ะ
บางทีเขามาเคยเคยเอาขยะมาโรยฉีกฉีกขยะมาโรยหน้าบ้านเอาขยะมาโยนใส่
ไปเอาเรื่องกับข้างบ้านด้านซ้าย กลับมาเอาปัสสาวะมาฉี่
ภาพจิตก็น่าจะเอาแกไปรักษาแกไม่งั้นแกก็ไม่ไม่รู้แกจะจบหรือเปล่า
เคยเคยฟ้องแกเหมือนกันว่าบอกให้บอกอาม่า
แกก็บอกว่า ยิ่งพูดเหมือนยิ่งยุให้แม่แกทำ
แล้วเราก็เอ้าอย่างนี้คุณคุณไม่รับผิดชอบ
แจ้งความนะแจ้งความก็แจ้งเลย
ถ้าเอาตัวแกไปได้ก็เอาไปเลยแกบอกงี้ อืม